แล้วไม่โทษไม่ทิ้ง
ไม่มีกลิ้งกลอกล่อใคร
ถ้าหากเธอยินดี
ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายจากกัน เรียบร้อยค่ะ ก็น้องนิวนี่เสียงนุ่มมากเสียง
ก็แหมออกโทนคุณแจ็คธนพลได้เลยเพลงเมื่อสักครู่นะคนแบกรัก
เพราะทีเดียว เริ่มต้นมาเหมือนกังวลนิดหน่อยแหมพอเครื่องเรือติดเท่านั้นนะฮะวิทน้ำ
นี้ครับผมเคยจะร้องหลายครั้งแล้ว ไม่เค ครับ
ยร้องถูกสักครั้งเลยครับ แล้วทำไมวันนี้ถึงมั่นใจ
ข้ามผ่านในจุดที่เราบกพร่อง เหมือนเรือเครื่องอะครับ

ระหว่างทางนะคะขอให้ก้าวข้ามไปให้ได้กันแล้วกันนะคะ

ก็ทำหน้าที่กันเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ขอเชิญป้าก๊อตขึ้นมาทางด้านบนเลยนะครับ
เราก็จะทำการประกาศพร้อมกันเลยนะครับ
ในยกแรกนี้นะคะอยากให้ทั้งคู่เนี่ย

แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คืออาจจะมีคนใดคนหนึ่ง อยู่
หรือคนใดคนหนึ่งไปหรือไม่แน่อาจไปทั้งคู่ ก็ได้
หวังว่าจะได้เข้าเข้าสู่ยกที่สองทั้งคู่กันแล้วกัน

จับมือกันไว้ฟังประกาศไปพร้อมกันนะครับ
ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
ป้าก๊อตและน้องนิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ถึงช่วงเวลาบีบหัวใจหากใครผิดต้องกลับบ้านทันที
ส่วนผู้ที่ร้องถูกจะชิงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้สำเร็จ

ยกที่หนึ่งนะครับมูลค่าเงินทุนสะสมหนึ่งหมื่นบาท
ป้าก๊อตและน้องนิว ร้อง
ได้ครับ ร้องได้
ได้ให้ล้าน

ร้องได้ทั้งคู่ค่ะมีเงินทุนสะสมนะคะ

นมา

ร้องถูกต้องทั้งคู่

ดีใจมากครับ ตาแดงเหรอ?

หมื่นนึงก็ดีใจแล้วในหมื่นแรกทำให้ครอบครัวของนิวนะ

น้ำตาไหลออกมาเลยรวมถึงครอบครัวของป้าก๊อตด้วยคุณพี่ชน มีน้ำตาเหมือนกัน ทำไมคะ?

เป็นสองครอบครัวที่เป็นนักสู้นะคะ
ซึ่งวันนี้ในยกแรกนะคุณผู้ชม

ยุคที่เงินมันหายากจริงนะคะ
วันนี้รู้สึกตื้นตันแทนทั้งคู่จริง

เกมนี้ค่ะยังมีอีกหลายยกค่ะ

อาจจะทำเงินล้านสองล้านแต่ก็เป็นได้

คราวหน้าทั้งคู่ก็จะมาที่ยกที่สอง
มูลค่าของเงินทุนสะสม

เลยเอาไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทต้องมาคอยติดตามเชียร์นักสู้ชิงล้านทั้งคู่นี้
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านในคราวต่อไปนะคุณผู้ชม
ร้องได้ให้ล้านของเราตอนนี้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ
รูปแบบกติกาใหม่นะครับเป็นการเรียกว่าต่อสู้กันนะครับ
คนบนเวทีเดียวกันนะครับขึ้นมาสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
เพื่อประชันว่าใครจะแม่นเนื้อเพลงกว่ากันในร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้านในคราวหน้ามาเชียร์กันต่อนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันเหมือนเดิมครับ
คุณผู้ชมค่ะในสภาวะนี้นะคะเงินทองหายากกำลังทรัพย์ถดถอย
อย่าให้กำลังใจต้องท้อแท้ค่ะดูรายการเราเพื่อเป็นความฮึกเหิม
และดูกันต่อเลยค่ะกับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ยกที่หนึ่งจบไปพร้อมน้ำตาแห่งความโล่งอกของหนุ่มนิว
วันนี้ทั้งคู่ก็ช่วยกันสะสมเงินทุนไปได้หนึ่งหมื่นบาท
ครั้งหน้าเป็นการสู้กันต่อในยกที่สองห้ามพลาดครับ
มันจริงอย่างคำเล่าลือไหมว่าถ้าพ่อแม่เลิกกันลูกจะใจสลาย

คือความจริงเราไม่เคยพูดให้ปู่กับย่าฟังเลยว่าเราคิดถึงพ่อกับแม่

วันนี้บังเอิญมากนะป้าก๊อตที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็มีเรื่องราวชีวิตที่คล้ายนิวมาก
ก็เดี๋ยวสักวันแม่ก็ต้องมาพ่อกับแม่ต้องมาหาเรา

สู้ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อตร้อง